อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมกรณีนักท่องเที่ยวชาวจีน
ที่ตั้งคันสามเดือนมาเที่ยวที่บ้านเราค่ะ
แล้วก็ไปที่จุดชมวิวบริเวณผาแต้มที่อุบลราชธานี
ปรากฏว่าพลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้อาการของเธอไม่ได้ตกเลือดนะ
แปลว่าลูกในคันยังปลอดภัยแต่ว่าจุดพิรุธนะคะคุณ
คือพบพิรุษในตัวสามีที่มาด้วยกัน
เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าเพราะอะไรนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มที่อำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลรัชธานีพร้อมกับทีมกู้ชีพ
ก็ไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวจีนที่พลัดตกบริเวณจุดชมวิว
ความสูงตรงนั้นนะคะสามสิบกว่าเมตร
เธอได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าพอตกลงมาไปปะทะกับยอดของต้นไม้
แล้วก็ร่วงลงไปยังพื้นทางเดิน

ปะทะกับยอดต้นไม้ก่อนจะตกถึงพื้นโดยตรงนะฮะ

ใช่คือเหมือนกับยอดต้นไม้มันก็ช่วยลดแรงกระแทกด้วย
ผู้บาดเจ็บคนนี้ก็คือนางหวังหนานอายุ สามสิบสอง ปีนะคะ
ได้รับบาดเจ็บคือซีกซ้ายหมดเลยค่ะ

ส่วนตาขวาก็มีอาการช้ำมีแผลตามใบหน้าเต็มไปหมดเลย
ทีนี้จากการตรวจสอบก็พบว่าเธอตั้งคันสามเดือน
แต่ว่าเธอไม่มีอาการตกเลือดแล้วก็ตรวจสอบดูแล้ว
ในท้องของเธอยังปลอดภัยนะคะ

เห็นหญิงสาวมากับสามีเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้

หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงต่อมาอันนี้แม่ค้าแถวนั้นเขาบอกนะ
เห็นสามีคนนี้เดินไปที่ลานจอดรถ

คุณรีบขนาดที่ลืมปิดกระโปรงท้าย ลืมปิดกระโปรงท้าย

จนกระทั่งผู้ชายคนนี้ขับรถออกไป

ปรากฏว่าสวนกับเจ้าหน้าที่ที่ขับรถสวนเข้ามาพอดี

ค่ะแล้วก็มีการเรียกให้หยุดรถนะคะ

ทีนี้ตัวสามีเขาก็เลยแสดงตัวว่า

ทางพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเห็นสามีคนนี้นะ
ขับรถออกไปนอกพื้นที่

แล้วก็มีท่าทีพิรุษตรงที่ว่า

แต่ไม่ยอมเข้าไปแสดงตนว่าตัวเอง

ไก๊เขาได้ยินเสียงที่พูดผ่านโทรศัพท์มา

คือเหมือนกับว่าเขาพูดมาแปลความได้ว่า

ประโยคที่ว่าทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้
ตรงประโยคนี้ทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้

สามีคนนี้เป็นคนผลักผู้หญิงตกหน้าผาหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องสอบสวนตัวสามีให้ได้
ว่าตกลงแล้วคุณเป็นคนทำภรรยาหรือเปล่า

บอกว่าหลังจากที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง

เพราะว่าตอนนี้ท่าทีมีพิรุษเหลือเกิน
คือสอบสวนโดยละเอียดแล้วเมื่อเช้านี้เอง
ภูมิกับสพโขงเจียมกับพนักงานสอบสวนพร้อมล่ามภาษาจีน
ก็ได้สอบสวนนายยูเสี่ยวตรงสามีของนางหวังหนานแล้ว
ให้การว่าตัวเขาเองประกอบธุรกิจซื้อสินค้า
จากประเทศไทยส่งไปขายที่จีน
ช่วงว่างก็ถือโอกาสท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในอุบลราชธานี

วันแรกก็ไปเที่ยวดูน้ำตกแก่งตนะของอำเภอสิรินทร
และกลับที่พักที่อำเภอวาบรินชำราบชำราบนะฮะ
และนายยูให้การต่อว่ากระทั่งเช้ามืดวันเกิดเหตุ

อุทยานแห่งชาติผาแต้มในช่วงเช้า
ก็มากับภรรยาแล้วครับอยากมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
ระหว่างนั้นเองตัวนายยูเสี่ยวตรง
แยกตัวไปเข้าห้องน้ำที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
แล้วก็ลานจอดรถซึ่งอยู่ห่างจากจุดชมวิวไปประมาณ แปดสิบ เมตร
เมื่อกลับมาที่จุดชมวิวไม่เห็นภรรยา

เขาก็รีบกลับไปที่รถหาโทรศัพท์มือถือ

แต่ปรากฏว่าโทรไปไม่มีใครรับสาย
ก็เลยคิดว่าภรรยาอาจจะเดินลงจากผาแต้มไปแล้ว
ตัวเขาเองก็เลยขับรถลงจากผาแต้มไปตามหาภรรยา
แต่ระหว่างทางเห็นรถพยาบาลขับสวนขึ้นมา
เขาก็เอกใจหรือเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นที่ผาแต้ม
จึงได้วกรถกลับเข้ามาที่ผาแต้มอีกครั้ง

แล้วมาถึงจุดตรงจุดชมวิวน่ะ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวตกหน้าผาแต่ไม่เสียชีวิต
ก็เลยเดินลงไปดูจุดที่นักท่องเที่ยวตก
แต่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่ากำลังจะนำนักท่องเที่ยวที่ตกหน้าผาขึ้นมาที่รถพยาบาล
ตัวเขาเองก็เลยไม่ได้ลงไปตรงนั้น
เขาก็ยืนรออยู่ด้านบนนะครับ
เมื่อทราบคนเจ็บเป็นภรรยาของเขา
ก็เลยรีบขับรถตามไปที่โรงพยาบาล
อันนี้คือนายยูให้การ
และให้การต่อว่ากรณีที่ถูกภรรยาต่อว่าว่าไม่ดูแลทำไมเธอถึงทำแบบนี้กับฉัน
ตัวสามีบอกว่าเพราะระหว่างที่ภรรยาเดินไปชมวิวที่บริเวณหน้าผาอเล็กซานเดอร์มหาราช
เกิดมีอาการหน้ามืดน่าจะเกิดจากอาการตั้งท้องและลื่นล้มตกลงไปเอง
โดยภรรยาตำหนิเขาตรงที่ว่าไม่ยอมมาเดินชมวิวกับเธอ
คือเหมือนกับว่าไม่มาดูไม่มาช่วยพยุงล่ะฉันท้องอยู่นะ

ประโยคที่ว่าเธอทำกับฉันแบบนี้ทำไมเนี่ย
ก็เลยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่สามีถูกมองว่าเป็นคนผลักภรรยาตกหน้าผา

อันนี้คือการสอบสวนเมื่อเช้าล่าสุดนะครับ
สอบสวนอย่างละเอียดตัวสามีเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยเธอก็พักรักษาตัวอยู่นะคะ คือผู้สื่อข่าวก็จะขอเข้าไปสัมภาษณ์ แต่ว่าตอนนี้คุณหมอก็บอกว่าอยากให้เธอได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ใช่ครับ